ตอนนี้ไปถึงที่สงขลาแล้ว
รวมยอดบริจาคตอนนี้ได้เงินมาประมาณ แปดสิบเอ็ด ล้านบาทแล้วครับ
ออกสตาร์ทตอนตีสี่ครึ่งของเมื่อวาน
จากวัดธนาพิมุกตำบลปากล่ออำเภอโคกโคครับที่ปัตตานี
ก็ไปเช็คจุดแรกของการวิ่งเมื่อวาน
แล้วก็วิ่งต่อไปยังจุดพักที่สองครับ
ก็คือโรงเรียนบ้านยางแดงตำบลนาประดูกครับ
ระยะทางก็ประมาณสิบห้ากิโล
ก่อนหยุดพัก สี่สิบห้า นาที

คุณตูนและทีมวิ่งก็ออกวิ่งอีกครั้ง
เพื่อไปยังเส้นชัยครับที่ปั๊มน้ำมันปตทที่ดอนยางนะฮะ
ที่ตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกเป็นจุดพักจุดสุดท้ายของการวิ่งเมื่อวาน
ตลอดเส้นทางก็ยังมีประชาชนต่างไปยืนรอส่งกำลังใจครับ
ร่วมบริจาคเงินจำนวนมากล้นหลามเหลือเกินครับ
คุณก้อยแฟนสาวก็ยังคงไปด้วย
แล้วก็คุณตูนเองก็ยังคงต้องร่วมถ่ายภาพกับประชาชนตลอดเวลาครับ
ซึ่งจุดนี้เองทางทีมวิ่งเองก็เป็นห่วงเรื่องของสุขภาพเรื่องของอาการบาดเจ็บที่หลัง

จึงส่งทีมงานคอยประกบใกล้ตลอดเวลา
พร้อมกับประกาศให้ประชาชนทราบถึงเรื่องของการถ่ายเซลฟี่บอกว่า
ให้ถ่ายน้อยลงหน่อยเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บของคุณตูนเดี๋ยวมันจะกลับมา

คือถ้าเกิดคนรู้เรื่องของการวิ่งมาราทอนนะคุณดาว

ถ้าเกิดวิ่งหยุดวิ่งหยุดวิ่งก้มนี่อาการบาดเจ็บมันจะมาจริงด้วยความเป็นห่วง

จนกระทั่งคุณตูนวิ่งไปถึงบริเวณหน้าปั๊มน้ำมัน
บางจากถนนสายสี่สิบสามตะบนบ่อทอง
ก็มีประชาชนไปรอบริจาคจำนวนมาก
โดยมีพระสงฆ์รูปหนึ่งยืนรอให้พรอยู่ด้วย
นะฮะตบมือตบไม้กันยกใหญ่ทีเดียว

เพื่อมุ่งหน้าไปสู่เส้นชัยจุดพักสุดท้ายครับ
ของการวิ่งในพื้นที่ปัตตานี
มีบรรดาประชาชนส่งเสียงร้องเรียกให้กำลังใจตลอดเส้นทาง
จนกระทั่งบ่ายโมงตูนก็วิ่งไปถึงเส้นชัยครับ
มีนายเอกยังอภัยณสงคราในอำเภอน้องจิก

ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สี่สิบ
เมื่อกี้พอเข้าไปกอดกันเลยฮะอันนี้เป็นภาพพระสงฆ์ให้พรนะครับ แล้วก็พันตำรวจเอก
ผู้กำกับการสพนจิกก็ต้อนรับอยู่รวมไปถึงประชาชนทหารต่างไปรอต้อนรับจนแน่นปั๊มทีเดียวครับ
บรรยากาศนี่โอ้โหอบอุ่นมาก
เจ้าหน้าที่ต้องดูแลความเรียบร้อยอย่างเต็มที่นะครับ
รวมไปถึงดูแลระหว่างตูนวิ่งผ่านคณะ
เข้าไปยังรอยต่อของสงขราตอนบ่ายสามด้วยนะครับ
ตอนนี้ยอดบริจาคห้าวันคุณผู้ชมล่าสุด
แปดสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดร้อยสิบเก้า บาท

แป๊บเดียวนี่ก็คือทุกช่องทางเลยนะที่เขาเปิดรับบริจาค
แล้วพอมาถึงประมาณตีสี่ครึ่งที่ผ่านมาของวันนี้
คณะของคุณตูนวิ่งเซตแรกของวันนี้ครับ
จากลานกีฬาค่ายทหารครับหลักกิโลเมตรที่เจ็ดสิบสองที่สงขรา

บนถนนสายเอเชียที่สี่สิบสามสายหาดใหญ่ปัตตานี
ที่อำเภอเทพาที่สงขราก็รวมระยะทางประมาณ สิบสองจุดสาม กิโล
คือเขาย้ำว่าถ้าใครจะถ่ายเซลฟี่
หรือบริจาคเงินของคุณตูนเชิญที่จุดแวะพักดีกว่า
คืออย่าไปถ่ายระหว่างทางอย่าให้เขาวิ่งไปก่อน

กลัวจะไม่ถึงกำหนดกลัวจะดีเลไป

โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
จากการติดตามข่าวสารโครงการเก้าคนละเก้า
เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศของคุณตูนและทีมงานเนี่ย

ไปสู่ปลายทางที่สำเร็จอย่างตั้งใจ
ซึ่งการตั้งเป้าหมายวิ่งจากใต้สุด
เป็นเหนือสุดของประเทศไทยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ

ร่างกายต้องพร้อมสมบูรณ์เต็มที่
ส่วนตัวท่านพลโทสันเสริญ
ก็บอกว่าอยากจะขอความร่วมมือทุกคนที่รักตูน

คนหากต้องการถ่ายเซลฟี่กับตูนถ้าเป็นไปได้อยากให้รอที่จุด
พักดีกว่าเป็นการช่วยถนอมร่างกายของคุณตูนด้วย
ถนอมกล้ามเนื้อของตูนได้มากเพราะว่าการวิ่งต้อง
ถ้าต้องหยุดวิ่งบ่อยอาจเป็นอันตรายกับคนวิ่งได้
รวมทั้งคือการจัดเลี้ยงอาหารต้อนรับเนี่ย
แต่ว่าถ้าจัดยิ่งใหญ่เกินไปและต้องแวะพักนานคุยกันนาน
ตูนและทีมงานอาจจะพักผ่อนไม่พอนะฮะแล้วก็ดังนั้นทุกคนควรจะอยู่ในหลัก
แห่งความพอดีนะฮะผมว่าทุกคนพร้อมจะทำถ้ารู้ว่า
อะไรที่เราควรทำหรือว่าจะไปทำแล้วมันกระทบกับคุณตูนเนี่ย
พร้อมจะทำแต่บางทีชาวบ้านไม่ทราบไง
คิดว่าก็แค่วิ่งมาก็ถ่ายเซลฟี่กัน

ได้พักอะไรประมาณนั้นต้องฝากไว้
เพราะว่าหลักการของการวิ่งระยะทางยาวร่างกายต้องพร้อม
ถ้าเกิดวิ่งไปก้มไปหยุดไปเดี๋ยวข้อเท้าเจ็บเดี๋ยวหลังเจ็บ

แล้วระบบการวิ่งของคนเราเนี่ยนะคะระบบหายใจระบบการออกกำลังกาย
ถ้าเครื่องติดแล้วต้องไปต่อให้หมด
อย่าหยุดอย่าหยุดหยุดพักวิ่งวิ่งหยุดหยุดไม่ได้ คือร่างกาย ไปต้องไปให้ต่อ
พอมันพีคแล้วมันควรจะแบบให้ร่างกายได้ทำงานเต็มที่